ไปชิมผลไม้ตัวใหม่ต้องใหม่จริงๆเพราะว่าถ้าใครชอบทั้งเงาะทั้งทุเรียนผลไม้นี้คือสวรรค์ของคุณ
เขาบอกว่ากินอันนี้อันเดียวมันเหมือนกับกินทั้งเงาะทั้งทุเรียนอะ เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าอาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของเราด้วยนะดูหน้าตาเนี่ยนะคะมันเหมือนลำไยไหม
เหมือนค่ะ ค่ะ แต่ลูกจะใหญ่กว่านะคะ ผิว เป็นสีม่วง เขาบอกว่านี่แหละจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของบ้านเรา
ชื่อว่าลำไยคริสตัลสีม่วงจัมโบชื่อยาวนะ ผลไม้ตัวนี้ปลูกที่บ้านคลองแงะ
อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาโดยนายเผชิญศักดิ์สาสุธรรมหนุ่ม
ซึ่งจบจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะนำวิชาที่ร่ำเรียนมามาเพาะพันธุ์หวังจะให้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของไทย
อายุต้นเนี่ยจะประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีก็จะเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะคะ
ให้ผลผลิตปีละสองครั้ง ผลผลิตจะมีมากเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาของต้นที่แก่ขึ้นค่ะ
อย่างเช่นต้นแม่ที่อายุเก้าปีเนี่ยผลผลิตรอบนึงเก็บได้ถึงสองร้อยกิโลกรัมนะ

ทีนี้หน้าตาแบบนี้มันอาจจะคล้ายลำไยที่เราเคยกินกัน
แต่รสชาติของลำไยคริสตัลสีม่วงจัมโบ้เนี่ยเขาบอกรสชาติไม่เหมือนลำไยเลย
แต่รสชาติจะเป็นยังไงลองฟังพี่เผชิญศักดิ์เนี่ย
ที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยนะคะบรรยายให้ฟังดีกว่าค่ะ
ส่วนในรสชาติของลำไยคิตตันสีม่วงจัมโบ้นะครับ
ลูกใหญ่นะครับเนื้อหนานะครับ
ความหอมของกลิ่นทุเรียนเนี่ยจะมีเยอะนะครับ
แล้วก็มีความหวานฉ่ำนะครับ
ตัวนี้เม็ดค่อนข้างที่จะสมดุลกับเนื้อนะครับ

ส่วนเมล็ดเนี่ย ลักษณะของครึ่งหนึ่งของของเนื้อนะครับ
ความหวานนะครับความหวานของเนื้อเนี่ย
เทียบได้กับผลไม้บ้านเรานะครับ
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวก็คือมีกลิ่นทุเรียน
มีกลิ่นเงาะเข้ามาผสมนะครับผม
เออเรายังนึกภาพไม่ออกเลยนะว่าทุเรียนผสมกับเงาะในลูกเดียวกันมันจะเป็นยังไงนะ
แต่ราคาของผลไม้นี้นะคะตอนนี้ผลผลิตเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย
ขายกิโลกรัมละ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ

โลละนะคะราคายังค่อนข้างสูงเพราะผลผลิตมันน้อยไงคะ
แต่ความต้องการของผู้บริโภคเขาบอกกำลังเพิ่มขึ้น
ใครเคยชิมส่งข้อความมาบอกเราหน่อยว่ารสชาติเป็นแบบที่เขาบรรยายจริงไหมนะคะ
เขามีต้นพันธุ์ขายอยู่นะคะ
เนี่ยโทรไปสอบถามพี่เผชิญศักดิ์เลยก็ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้

อยากปลูกไหมอาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ก็ได้นะคะ
ลองปลูกดูก่อนนะแต่ว่าอย่างแรกคืออยากลองปลูก
เพราะอยากลองชิมค่ะทุเรียนบวก
เออมันจะเป็นยังไงนะคะ